สีผิวกับชุดราตรีสำคัญค่ะ เช่นว่าถ้าเพื่อนคุณกำหนดมาว่าสีครีม
เราจะมีครีมอยู่ประมาณ ห้า เฉดอย่างต่ำ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าเฉดไหนเข้ากับเราอะไรยังไงบ้าง
ผิวขาวมากๆคุณมาคุณใส่เฉดไหนก็ได้หมด อาจจะมีแค่แบบนิดหน่อยเฉดที่แบบอาจจะครีมเกือบขาวเลย
ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันโปร่งไปหมด คุณก็อาจจะเน้นสีที่เข้มมานิดนึงก็ช่วยคุณได้เยอะค่ะ
สำหรับคนสีผิวแทนนะคะ สีผิวแทนแล้วเข้ามาก็จะมีพวกสีของเราจะเป็นสีเบจที่คุณจะใส่ได้
ของเราจะมีทั้งเฉด earth tone เฉดเข้มไปเลย คนที่ผิวแทนเนี่ยใส่ earth tone ค่อนข้างก็จะสวยค่ะ
แล้วก็ไม่แนะนำสีอ่อน สีอ่อนมากๆก็จะทำให้มันรู้สึกว่าเวลาคุณใส่ตัวคุณจะลอยๆ
คนที่ผิวเข้มเราจะตัดสีอ่อนทั้งหมดทิ้งเลย ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะใส่ไม่ค่อยได้กับสีอ่อน
ก็คือเราจะใส่ earth tone บางคนอาจจะใส่เป็นสีเฉดเข้มไปเลยก็ยังได้
แต่ว่าในที่นี้เราจะไม่เลือกสีที่เข้มมากๆ ถ้าคุณใส่เข้าไป มันก็จะกลายเป็นว่าคุณมองอะไรไม่เห็นเลย
ความสั้นความยาวมีผลกับสีผิวไหมมีค่ะ
ก็คือบางทีถ้าเกิดคนผิวเข้มมากๆ เราจะแนะนำให้ใส่ยาวไปเลยจะดีกว่า
เพราะว่ามันจะช่วยพรางตัวมันจะเปิดแค่ส่วนใดส่วนหนึ่ง ผิวขาวจะโชคดีนิดนึงค่ะ
ก็ส่วนใหญ่จะให้เปิดเปิดช่วงไหล่ขึ้นมา
พอเปิดช่วงไหล่ขึ้นมาเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราช่วงนี้ไม่ตันด้วย เราไม่ต้องปิดเยอะไป
ก็คือร้านเราเนี่ยจะมีเฉดสีมากกว่า ห้าสิบ เฉดสีนะคะ
ไม่ว่าคุณจะผิวสีเข้ม สีอ่อน สีชมพูอะไรคุณเข้ามาได้ครบจบที่เดียว
คุณสามารถเลือกได้ทุกทุกเฉดค่ะ
ราคาของเราจะมีแค่สองราคาค่ะ ก็คือสั้นแปดร้อยยาวเก้าร้อยแค่นั้นค่ะ